ท่านผู้ชมครับเรามาแกะรอยเพิ่มเติมกันหน่อยนะฮะ
คดีเซลล์สาวถูกพบเป็นโครงกระดูกอยู่ในรถยนต์ที่จมอยู่ในคลอง
สามปีค่ะนี่ฮะท่านตามข่าวนี้อยู่แล้วล่ะนะครับ
นางสาวกลิ่นเกษรวงสิงอายุสามสิบหกปีนะฮะเป็นเซลล์ขายปุ๋ยอืม
ของอ่าบริษัทแห่งหนึ่งที่เป็นโรงงานนะครับอ่า
ที่พื้นที่สระบุรีค่ะนะครับคือเรื่องเนี้ยวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
แกะรอยได้อยู่สองประเด็นนะฮะเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องของสภาพศพที่เป็นโครงกระดูกที่อยู่ในรถยนต์
จมอยู่ในคลองชลประธานชายนาฏป่าศักดิ์ที่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
คือรถจมตกคลองเนี่ยจะกี่ปีก็แล้วแต่จะกี่วันก็แล้วแต่
แต่คนขับรถทำไมถึงมีผ้าปูที่นอนมัดศพมัดร่างเอาไว้อย่างนี้เห็นไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เครื่องแต่งกายของผู้ตายอะค่ะ แล้วอยู่เบาะหลังด้วย
ของนางสาวกลิ่นเกษรที่ถูกพบว่าเป็นโครงกระดูกอะนะ
วันนี้ตำรวจพูดเกี่ยวกับเรื่องของผ้าปูที่นอน

แล้วที่คุณเข็มมาสอนบอก ก็เหมือนกับที่แม่ที่ญาติเขาตั้งข้อสังเกต
เพราะถ้าย้อนไปนู่นเลยฮะช่วงวันที่สิบเอ็ด สิบสองพฤศจิกายนปีห้าเก้าก่อนที่จะหายตัวไป
แล้วเขาไปแจ้งความสิบสามพฤศจิกายนปีห้าเก้าเนี่ย ค่ะ
แม่บอกว่าลูกสาวบอกว่า เดี๋ยวจะ ต้องไปงานรับจ้างแต่งหน้าตอนเช้า
ใช่ค่ะบอกว่าลูกสาวบอกแม่ว่าจะไปหาแฟนแฟนก็เป็นเจ้าของโรงงานปุ๋ย

ใช่ค่ะแต่พอลูกสาวออกไปแล้วติดต่อไม่ได้เลย แม่บอกว่าแม่ก็เลยถามเสียเจ้าของโรงงานปุ๋ยที่เป็นแฟนลูกสาวครับ อ่า
เสียคนนี้บอกว่านางสาวกลิ่นเกษรออกไปรับจ้างแต่งหน้า
แต่สภาพศพถ้าไปรับจ้างแต่งหน้าตอนเช้าเช้างานต่งงานแต่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำไมใส่ชุดนอน

และในวันนั้นแม่บอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด ว่ารถของลูกสาวขับออกไปจากโรงงานของเสีย
นี่ฮะเราได้มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือภาพสุดท้าย เท่าที่จะหาได้และมีอยู่ในขณะนี้ของนางสาวกลิ่นเกษร
ผู้ที่หายสาบศูนย์ไปสามปีแล้วพบเป็นโครงกระดูกอยู่ในรถ
ผู้สื่อข่าวทัศน์ทีวีนะครับเราได้ภาพนี้มานะฮะ เป็นภาพเวลาตีสามหกนาทีของวันที่สิบสองพฤศจิกายนปีสองพัน
รถคันนี้เลยที่จมอยู่ในคลอง แต่จะเห็นว่ามีรอปภของโรงงานเนี่ยเขามาคอยเปิดประตูให้
แต่คนขับรถไม่ได้ลดกระจกลงมา แล้วก็กระจกฟิล์มดำมืดด้วยมองไม่เห็นว่าใครอยู่ในรถ
ใครเป็นคนขับและมีใครอยู่ในรถบ้างเนี่ยอันนี้มันไม่เห็นจริง
ใช่ค่ะแต่แม่บอกว่าได้คุยกับลูกสาวครั้งสุดท้ายประมาณห้าทุ่มกว่าสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
ลูกบอกว่าเดี๋ยวไปหาแฟนนะแล้วเดี๋ยวตอนเช้ามาเปิดร้านสเต็กเอง แล้วนั่นน่ะลูกก็หายไปเลย ใช่
แม่บอกว่าไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงงานของเสียแฟนลูกสาวเนี่ย เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแค่ช่วงขับออกไป
แต่โดยรอบโรงงานเนี่ยเสียบอกว่ากล้องมันเสียหมด
แล้วก็มันนานแล้วสามปีแล้วจะย้อนกลับไปดูภาพเก่าเนี่ยมันก็ไม่มีแล้ว
คือเสียบอกไม่ต้องซ่อมอะไรด้วยเพราะว่ามีรอปภเยอะ ค่ะ
คุณผู้ชมอ้าวแล้วกล้องวงจรปิดทำไมเป็นภาพนิ่งอะ
เพราะนี่สามปีฮะค่ะเราไปไล่ตรวจสอบมาเนี่ย
ไฟล์ภาพของตำรวจชุดทำคดีในขณะนู้นก็หายแทบหมด
แล้วก็เหลือแต่ภาพนิ่งนี่แหละโอ้โหเนี่ยแหละฮะตำรวจจะแกะรอยยังไงต่อ
เพราะภาพที่จะปรากฏได้ในวันสุดท้ายก่อนจะหายตัวไป
มันมีอยู่แค่รถคันนี้ที่ขับออกจากโรงงานไป

เห็นไหม ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปสืบสวนกันเพิ่มเติมทำงานอย่างหนักเลยละฮะ
แต่ตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นเบาะแสนะครับ
ก็คือว่าระหว่างที่นางสาวกลิ่นเกษรผู้ตาย
ตอนที่คบหาอยู่กับเสียคนหนึ่ง

ผู้ตายไปรู้จักกับผู้ชายคนนึงซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี

ก็คงมีการติดต่อซื้อขายปุ๋ยพูดคุย
แล้วก็สนิทสนมกันถึงขั้นคบหากัน
ทีนี้เสียก็เริ่มสงสัยเพราะผู้ตาย
อยู่ที่สระบุรีทำไมไปภาคเหนือบ่อย

ตอนนั้นเสียกับผู้ตายก็เริ่มระหองระแหงกันด้วยนะครับ
คือผู้ตายเองเขาก็เคยมีสามีมีลูกนะแล้วก็มาคบกับเสียนะครับ
เสียก็เลยส่งคนไปสะกดรอยตามไปทุกที่ที่นางสาวกลิ่นเกษรเดินทางไป
แล้วก็ไปเจอ นางสาวกลิ่นเกษรกับผู้ชายคนนั้นน่ะที่อยู่ที่ พิจิตรและเพชรบูรณ์ที่มีไร่อยู่เนี่ย
อยู่ด้วยกันในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ
หลังจากเสียรู้ความจริงได้ติดต่อไปหานางสาวกลิ่นเกษรบอกว่าให้มาเคลียร์กันที่สระบุรี
เคลียร์ปัญหากันที่นี่ แล้วไม่ต้องไปเป็นเซลล์ขายปุ๋ยอีก
ส่งคนไปรื้อข้าวของที่ร้านสเต็ก แล้วก็ร้านเช่าชุดไทยของนางสาวกลิ่นเกษรทิ้ง
ทวงถามจะเอาสิ่งของที่เสียเคยให้กับผู้ตายทั้งหมดคืน
ว่ากันว่าร้านสเต็กร้านชุดไทยอะไรนี่เสียก็เปิดให้
ผู้ตายก็พยายามจะขอเลิกนะแล้วก็บอกว่าถ้าจะเคลียร์กันไปเคลียร์กันที่บ้าน
หมายถึงบ้านของฝ่ายนางสาวกลิ่นเกษร
คาดว่าจะเป็นวันที่เห็นนางสาวกลิ่นเกษรเข้าไปในโรงงานปุ๋ยเวลาสี่ทุ่มนั่นแหละนะครับ
แล้วรถก็ขับออกมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าในภาพนั้นตอนตีสามหกนาทีที่ขับออกมาเนี่ย
ใครเป็นคนขับ หรือจะมีใครอยู่บ้างในรถหรือนางสาวกลิ่นเกษรอาจจะขับออกไปเองคนเดียว
วันนี้ช่วงเช้าตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็ชุดสอบสวนนะครับได้ไปสอบปากคำพยานที่เป็นชายที่อยู่ที่พิจิตรเพิ่มเติม ค่ะ
ที่ว่าเป็นชายคนสนิทคนสุดท้ายของนางสาวกลิ่นเกษรก่อนจะมีปัญหากับเสีย แล้วก็มีข้อมูลว่าอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้อำพรางศพนางสาวกลิ่นเกษร
มีอุปกรณ์สำนักงานนะฮะซึ่งจะสามารถคลี่คลายในคดีได้ว่าเป็นสำนักงานของใคร อุปกรณ์อะไรนะครับ ผ้าปูที่นอนที่คนร้ายใช้มัดศพจนเหลือแต่โครงกระดูกเอาไว้เนี่ยตำรวจรู้แล้วนะครับ ว่าผ้าปูที่นอนนี้เป็นของใคร ตอืม อนนี้กำลังพิสูจน์อยู่นะครับ ว่าผู้ตายนั้นน่าจะถูกทำให้เสียชีวิตในสถานที่ไหนแล้วเอาศพไปอำพรางคดี
ซึ่งตำรวจตอนนี้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้นะครับ ว่าน่าจะมาจากเรื่อง หึงหวงด้วยนะแล้วก็เชื่อว่าคนร้ายต้องมีมากกว่าสามคน
แล้วก็นับตั้งแต่เป็นข่าวนี้นะคะมีอยู่คนหนึ่งที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยนะคะก็คืออดีตคนขับรถของเสียคนนี้ ครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของอดีตคนขับรถเสียอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
แต่ไม่เจอตัวนะคะ ซึ่งก็มีข้อมูลว่าอดีตคนขับรถของเสียคนนี้ ก็หายตัวไป พร้อมๆกับนางสาวกลิ่นเกษรผู้ตาย แล้วหายตัวไปในช่วงเวลาเดียวกัน
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อแต่ติดต่อไม่ได้เมื่อวานนี้คุณภูริพัฒน์ก็ต่อสายไปหานะ เมื่อวานนี้เขารับ แต่เขาก็ตัดสายทิ้งไป วันนี้โทรไปติดต่อไม่ได้แล้ว ครับ
พอทีมข่าวไปถึงที่บ้านเนี่ยนะคะไปเจอภรรยาของอดีตคนขับรถเสีย นั่งล้างปลาสดอยู่หน้าบ้าน
เธอบอกกับคุณภูริพัฒน์ว่า รู้จักกับนางสาวกลิ่นเกษรผู้ตายค่ะเพราะว่าเคยไปกินสเต็กที่ร้านของเธออยู่บ่อย
พอรู้ข่าวว่าเจอกลายเป็นศพอยู่ในรถอยู่ในคลองเธอก็ตกใจมากไม่คิดว่านางสาวกลิ่นเกษรจะมาเสียชีวิตแบบนี้
คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราก็เลยถามถึงสามีของเธอว่าเนี่ยที่เป็นอดีตคนขับรถของเสียเนี่ยนักข่าวก็พากันตามหาเนี่ย
เธอบอกว่าเขาไม่ได้พักที่บ้านหลังนี้เป็นประจำค่ะ ไปไปมามา ก่อนหน้านี้เคยทำงานให้กับเสียจริงๆแต่ออกมาแล้วมาอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงานอะไร
ส่วนภรรยาเนี่ยเป็นคนคอยหาเลี้ยง พอมารู้ข่าวว่าสามีอาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยภรรยาบอกว่าตกใจมาก
ภรรยาเองติดต่อสามีไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่กลับมาบ้านด้วยค่ะ ภรรยาก็เลยบอกว่าถ้าสามีทำจริงๆก็ออกมายอมรับเถอะ ตกใจตั้งแต่เห็นเขาเจอรถกันแล้ว ใช่ไหมทำไมถึงตกใจ?
พี่รู้จักเขาอยู่แล้วป่ะหรือยังไง อ๋อรู้จักต่อด้วย ทำไมถึงได้รู้จักกันนะพี่ รู้จักต่อนะรู้จัก รู้จัก ก็เขาเปิดร้านสเต็กก็รู้จักก็ไปกินสเต็กเขาอยู่ไม่รู้จักเขาเป็นพิเศษหรอกก็คือไปนั่งกินสเต็กเฉยๆเพิ่งรู้เนี่ยพอข่าวมาก็คือญาติพี่น้องเขาก็พูดให้ฟัง เราไม่รู้เรื่องเลยเราไม่เคยเปิดโทรทัศน์ เราไม่มีเวลาดูเลยหรอก อืม ได้คุยกับเขาไหมอะพี่พี่แจ๊คอะ
ไม่คุยหรอกบอกแล้วไม่ได้ถาม อืมผู้ตายนี่เขาชื่อเล่นชื่อต่อนะนางสาวกลิ่นเกษรก็เลยถามว่าเคยเจอต่อไหม ใช่ ไม่หันหน้ามาคุยด้วยเลย
มีหมาตัวหนึ่งนะไอ้ตัวนี้มันก็แสบนะดูมันมันมุดรั้วไปมุดรั้วมานะ นี่เห็นไหม ใช่เนี่ยค่ะ ทีนี้
น้องหมาค่ะ ขออภัยมาแต่มองน้องหมาจริง

คือตำรวจบอกแบบนี้นะคะสิ่งที่ตำรวจต้องเร่งทำก็คือ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าโครงกระดูกที่เจอ
โครงกระดูกของนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงหรือไม่
คือต้องพิสูจน์ให้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ
ถึงแม้ว่าคุณแม่ไปดูศพแล้วคุณแม่จะบอกว่าใช่ลูกสาวจริง
ใช่นางสาวกลิ่นเกษรจริงตอนนี้ให้มีการเร่งรัดไปแล้วค่ะ
ถ้าได้ผลการตรวจสอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
โครงกระดูกนี้คือนางสาวกลิ่นเกษรอันนี้ถึงจะเดินหน้าต่อไปได้
ประเด็นที่ตำรวจพุ่งเป้าตอนนี้มีอยู่สองประเด็นนะคะแต่ว่าประเด็นเรื่องของความหึงหวงเรื่องชู้สาวเนี่ยเป็นประเด็นหลักเลย
ตำรวจให้น้ำหนักมากที่สุดค่ะ ประเด็นเกี่ยวกับทรัพย์ก็น่าจะไม่ใช่นะครับเพราะว่ารถก็ อยู่นะครับมีทรัพย์สมบัติมีมีแหวนเพชรอะไรก็ยังติดอยู่ที่ตัวผู้ตายนะครับ
แล้วก็ทางธุรกิจก็ยังน้ำหนักน้อย
น้ำหนักตอนนี้ก็ทางชู้สาวก็มีโอกาสมากที่สุดซึ่งซึ่งอีกสองสามอย่างเราก็พยายามจะดูทุกทางนะครับ
อย่าไปเราก็อย่าไปตัดประเด็นทุกอะไรไปเราก็มองมองในทุกภาพภาพรวมนะครับ
ก็ก็มีอยู่ไม่กี่คนล่ะครับ
ก็อย่างที่ตำรวจบอกแล้วฮะคือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องเอาให้ชัดเจนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าโครงกระดูกที่พบคือนางสาวกลิ่นเกษรใช่หรือไม่นะครับ
แต่มีผู้ต้องสงสัยหลักที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ซึ่งถึงแม้จะผ่านมานานกว่าสามปีแล้ว
เชื่อว่าตำรวจสามารถติดตามผู้ลงมือก่อเหตุ

ตอนนี้นี่ครับท่านผู้ชมครับลงพื้นที่ปูพรมทั่วจังหวัดเลยฮะ
ล็อกเป้าผู้ต้องสงสัยไว้หมดแล้ว

ที่ออกมาเป็นพยานหลักฐานอย่างชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์

แล้วควบคุมตัวได้แน่เพราะว่าล็อกเป้าไว้หมดแล้วนะครับ
ตอนนี้รอผลตรวจดีเอนเอของแม่กับโครงกระดูกอยู่นะครับ
ชุดสืบสวนสพนโดนส่งดีเอนเอของนางลั่นธม
แม่ของนางสาวกลิ่นเกษรที่เก็บจากกระพุงแก้ม
ไปตรวจเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ จากโครงกระดูกที่พบในรถยนต์นะครับ
ซึ่งตอนนี้ตรวจอยู่ที่สำนักพิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ

เราไปที่บ้านของน้าสาวของนางสาวกลิ่นเกษรที่ชายนาฏ
ตากับยายคุณแม่เนี่ยบ้านเขาอยู่ชายนาฏกันนะ
ก็บอกกับเราว่า เชื่อว่าจะต้องมีการสะกดวิญญาณหลานสาวไว้
นี่น้าสาวบอกนะฮะ บอกว่าหลานสาวเนี่ยสามปีเพิ่งเจอเนี่ย
ถูกสะกดวิญญาณเอาไว้ไม่ให้ออกมาหาญาติญาติไม่ให้มาบอกข่าว
จนถึงวันที่พบศพนะฮะน้าสาวของนางสาวกลิ่นเกษร
บอกว่าหลานสาวมาเข้าฝัน ฝากบอกลาเด็ก
เพราะว่านางสาวกลิ่นเกษรเป็นคนจัดกิจกรรมโครงการพี่รักน้อง
ให้กับเด็กในหมู่บ้านจัดมาตั้งแต่ปี สองห้า

เนี่ยฮะภาพเพิ่มเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
คือเขาจัดกิจกรรมให้กับเด็กตลอดนะครับ
พอหายตัวไปเด็กถามหาตลอดว่าเอ้ย
นางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยเออหายไปไหน
เนี่ยคุณน้าคุณพี่คนนี้หายไปไหนนะครับ
ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็วนะครับ
แต่ทางญาติญาติก็ได้แต่ตั้งข้อสงสัยค่ะอ่า

ขอให้ช่วยดนใจให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว

อยากบอกหลานว่าให้ให้หลานโดนบันดาลอะไรยังไงได้ไหม
ใช่จุดทูปบอกไปแล้ว

ไหนมันก็เป็นไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมล่ะ

เรานึกไม่ถึงว่าก็จะโหดร้ายได้ขนาดนั้นเลย
ฝันว่าเขาก็บอก
บอกเด็กด้วยนะเขาว่าอย่างนี้

แล้วเขาก็เข้ามากอดกอด

ไม่ได้พูดอะไรมากก็เกี่ยวกับเด็ก
เด็กเนี่ยคือก็หมายความว่า